คือเหมือนกับเป็นกิจกรรมทางน้ำที่เหมือนกับว่าเราไปยืนบนท่อ

หนุ่มคนนี้ก็อยากลองเล่น

แต่ปรากฏมันไม่ลอยแต่ดันดำน้ำลงไปเลยค่ะ
พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง พี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
พี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนรา
เที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณี
ไปขอพรในไข่สุขใจวัดเจดี
คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป
ว่าโอ้ ว่าโอ้ นึกถึงเพลงเลือดกรุ๊ปบีขึ้นมาทันที ทำไมอะ
ต้องมีอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดสักครั้งสักอย่างนึงอะ

เราต้องสักอย่าง ทำไมเราไม่บินล่ะ
ไม่เหมือนในคลิปอะเราต้องปีนขึ้นไปสิ

อันนี้มันเหมือนกลายเป็นว่า เดี๋ยวดำผุดดำไหว้ดำผุดดำไหว้
แล้วคนที่เขาพาเล่นเขาก็คงบอกว่าผมเต็มที่แล้วพี่
ผมทำหน้าที่สุดฝีมือสุดความสามารถนะพี่
แต่ว่ามันได้เท่านี้จริงจริงเออ
ส่วนใหญ่มันต้องลอยขึ้นไปสิแล้วได้สูดอากาศ

ชาวเน็ตเนี่ยในโซเชียลเห็นคลิปนี้เขาทำ
ห่วงแล้วก็ทั้งขำบอกไม่ไหวอย่าฝืนพี่เข้าฝั่งเถอะนะ
บางคนก็บอกไม่รู้จะสงสารใครก่อน
ระหว่างคนที่มาเล่นกับคนที่เป็นคนเจ้าหน้าที่

คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบัตรผ่านผลทางน้ำนะครับ
ต้องฝึกฝน เรา ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวต้อง ฝึกฝนใช่ ต้องระวังด้วยต้องระวังด้วย ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์
กันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ